โดยเฉพาะการช่วยเหลือเด็กที่ยากจน
อยากจะเรียนหนังสือนี่เป็นประโยชน์มากนะคะ
เพราะว่าเด็กเหล่านี้บางคนตอนนี้ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ

ถึงเรื่องราวของน้องมุกด้วยนะคะ ขณะที่มูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรีเข้าช่วย
ยบร้อยแล้วค่ะนางปวีนาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรี
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเด็กหญิงดารุณีเสกอ่วม
หรือว่าน้องมุกนะคะวัยแปดปีเป็นนักเรียนปสามค่ะ
โรงเรียนวัดสแก่จังหวัดปฐุมธานี
หลังมีพลเมืองดีไปแจ้งมูลนิธิว่าน้องมุกเนี่ยต้องปั่นซาเล้งเก็บของเก่าขาย
ช่วยยายนะคะอายุเกือบแปดสิบปีค่ะ
เพื่อที่จะหาเงินไปจุนเจือครอบครัวที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณยาย
แล้วก็คนอื่นด้วยรวมตั้งเจ็ดคน
แล้วน้องมุกตัวเล็กนิดเดียวเองคุณดูสิคุณดูภาพเนี่ย
ที่เขาแชร์กับโลกโซเชียลภาพเมื่อกี้นะฮะทำให้คนโอ้โห
เด็กคนนี้ทำไมต้องมาปั่นซาเล้งคันใหญ่ขนาดนี้นะครับ
ซึ่งทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย
ลงพื้นที่โรงเรียนวัดสแก่เลยนะคะให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
โดยมูลนิธิปวีนาค่ะได้ให้การช่วยเหลือด้วยเช่นกันนะคะ
ด้วยการส่งมารดาเข้ารับการฝึกอาชีพ
เพื่อหาอาชีพในการเลี้ยงตัวเองได้แล้วก็เลี้ยงครอบครัว
รวมทั้งมอบทุนกับครูเป็นเพื่อเพื่อที่จะเป็นค่าอาหารกลางวันให้กับน้องมุกค่ะ
ส่วนครอบครัวที่ประสบปัญหาเงินกู้นอกระบบนะคะ
ผู้กำกับสพ สามโคกนะคะจะประสานเพื่อเจรจากับเจ้าหนี้ให้
รวมทั้งตัวคุณพ่อของน้องมุกนะคะ
หลังจากที่ตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วง
ก็ส่งตัวไปรับการบำบัดค่ะ

ติดต่อได้ที่มูลนิธิปวีนาเพื่อเด็กและสตรีนะคะ
ขณะที่คุณครูประจำชั้นของน้องมุกค่ะนางกัญญามหาพิรุณ
บอกว่าน้องมุกนี่หยุดเรียนบ่อยจนต้องมีการตักเตือนเลยนะ
จากครอบครัวมีฐานะยากจนทำให้เกิดปัญหาเรื่องทุนค่ะ

เพื่อที่จะมาใช้จ่ายทั้งเรื่องการเรียนของตัวเอง
แล้วก็เงินที่ใช้จ่ายของครอบครัวในชีวิตประจำวัน
น้องมุกต้องปั่นซาเล้งตากแดดตากฝนกว่า ยี่สิบ กิโลนะคะ
เก็บของเก่าไปขายแล้วก็นำเงินที่ได้ไว้เป็นทุนการศึกษา

มีความขยันลายมือสวยทำการบ้านส่งทุกครั้งเลย
เด็กดีแบบนี้ต้องให้การส่งเสริมเรื่องของการศึกษาเขานะนะครับ